เป็นเรื่องในครอบครัวก็ตามทีแต่ว่าพอมาถึงแล้วเนี่ย
ฝั่งสามีลงไปทำร้ายร่างกายภรรยา

ชาวบ้านเขาทนเห็นภาพนี้ไม่ได้

แต่ว่าคุณไม่มีสิทธิ์ทำร้ายผู้หญิงแบบนี้
ถ่ายคลิปแล้วก็โทรแจ้งตำรวจมาช่วยครับ

เรื่องทำร้ายร่างกายคุณป้าก็ยืนพูดให้สติย่า

การผู้ชายเสื้อเหลืองส้มเนี่ยไปตบไปตีภรรยาซึ่งนั่งอยู่ในรถเก่งคันนี้ นะฮะบางช่วงพยายามกระชากภรรยาลงมาจากรถ
คุณป้าทนไม่ไหวเดินเข้าไปตะโกนห้าม
ผู้หญิงที่ถ่ายคลิปก็ตะโกนบอกว่ามันผิดกฎหมายอย่าทำแบบนี้
อะไรแบบนี้นะฮะนะคุณป้าเองก็เป็นฝ่าย
พยายามพูดเกลี้ยกล่อมให้ใจเย็นอย่าทำเลยลูกอย่าตีเขา
มันผิดกฎหมายอย่าทำอย่าทำนะฮะ
แต่ผู้ชายเสื้อเหลืองนี้ก็ยังไม่หยุดพยายามทำร้ายแล้วทำร้ายอีกแบบนี้
เดินไปปิดประตูย้อนกลับมาทำร้ายใหม่เดินไปปิดประตูย้อนกลับมาตีอีกแบบนี้
ท้ายที่สุดเนี่ยคุณป้าเองก็โทรแจ้งตำรวจให้มาช่วยมาระงับเหตุนะครับ
ถึงแม้ฝ่ายผู้ชายบอกว่าเป็นเรื่องในครอบครัวก็ตามที
แต่ว่ามันก็เกิดขึ้นแบบนี้ไม่ได้
แล้วระบุข้อความสั้นว่ากลางมากตบตีผู้หญิงกลางถนน
หลังจากคลิปนี้ถูกโพสต์ไปส่วนใหญ่ก็เข้าไปแสดงความคิดเห็น
ถึงแม้ว่าคุณจะอ้างว่าเป็นเรื่องในครอบครัวคุณก็ตาม
แต่คุณไม่มีสิทธิ์ทำร้ายร่างกายใครแบบนี้เพราะมันผิดกฎหมายอย่างชัดเจน